น้องผู้ชายคนนี้ครับออกไปซื้อของปรากฏว่ามีสาวประเภทสอง
ขี่รถมาไล่บี้เลยแล้วบอกให้น้องหยุดรถ
พอหยุดเสร็จปั๊บดึงเด็กมากอดมานั่งบนตัก
ใจลวนลามหรือเปล่า คือดึงมากอดอย่างนั้นเลย
มาก่อนเลยจะลวนลามไหมจะทำอนาจารย์ไหม
มีพลเมืองดีไปเจอและถ่ายคลิปได้ไปดูฮะ
สวัสดีครับ ทำอะไรอะครับ น้อง

เสียดาย
อะไรเหรอ
คือเด็กลุกได้เด็กวิ่งเลยครับ ดูคลิปนี้อีกครั้งนะคุณมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
นี่คือคลิปที่พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้จริงเขาขี่รถจะกลับบริษัทนะ
แต่นี่ย้อนกลับมาเพราะว่าเห็นท่าไม่ดี มาเจอผู้ชายคนนี้
เอาเด็กมานั่งบนตักแล้วก็จะลูบคลำกลอดเนี่ย
ปรากฏว่าจังหวะที่ทักไปเขาหันมาแล้วก็ลงท้าย
คำว่าครับ นี่นะฮะ เออนี่ออกมาดีครับ ไม่ได้ทำอะไรอยู่ครับ
ผมยาว ท่าทางตุ้งติ้งเป็นสาวประเภทสอง มีอายุแล้ว ครับเออ กลับบ้านเร็ว
นี่นะฮะเด็กลุกได้เด็กวิ่งเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น
และคลิปนี้ก็เอาไปโพสต์ลงไปในโซเชียล
เพื่อจะย้ำเตือนว่าให้ระมัดระวัง
เพราะว่าถ้าหากว่าเข้าไปช่วยไม่ทัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน

ล่าสุดเรามีโอกาสได้เจอกับพลเมืองดีคนนี้แล้ว

เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ากลับจากไปส่งของ
ในพื้นที่บ้านหนองจิกที่พระยืนขอนแก่น

แล้วเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยขี่รถวนย้อนกลับมา
เห็นสาวประเภทสองอายุมากคนเมื่อกี้เนี่ย

ดูท่าไม่น่าไว้ใจก็เลยถามว่าทำอะไร
เขาก็บอกว่าเด็กมาซื้อของให้ยาย
หลังจากนั้นเด็กชายก็รีบกลับบ้านทันที
คือคุ้นหน้าเด็กไงว่าเคยเจอในพื้นที่ในหมู่บ้าน
อันนี้คือพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือ
ล่าสุดเราไปเจอกับคุณแม่ของน้องครับ
ครอบครัวของน้องเนี่ยคุณแม่รีบมาจากชายภูมิเลยนะ
น้องอยู่ที่ขอนแก่นแต่แม่และพ่ออยู่ชายภูมิ

แม่มาถึงโอ้โหวันนี้คุณแม่เล่าไปน้ำหูน้ำตาไหล
คุณแม่บอกถ้าเจอเขานะประโยคแรกที่จะพูด
ไม่พูดกันละกันขอตบหน้าฉาดใหญ่ก่อนเลย

ทำแบบนี้กับลูกได้ยังไงต้องจับนะคุณตำรวจ
อย่างนั้นจะไปทำแบบนี้กับลูกคนอื่นอีกหรือเปล่า
ฟังความในใจของแม่ครับ ตบหน้าสักหน่อยก่อนอันดับแรกคือหนูตั้งใจไว้แล้วค่ะ ตบหน้านะหนูเสียห้าร้อยหนูก็จะเสียค่ะทำลายร่างกายนะหนูยอม จริงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะหนูบอกตำรวจ

แม้รถเขาจะมีของพลุงพลังเต็มไปหมดต้องตรวจสอบด้วยว่าปกติหรือไม่อย่างไรส่วนน้องผู้ชายอายุสิบสามขวบบอกแม่ขอไม่ไปเรียนชั่วชั่วแป๊บได้ไหม เพราะว่าตอนนี้กลัวเพื่อนล้อคุณแม่ก็เข้าใจลูกนะครับเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากันต่อครับใช่อืมค่ะ